ท่านผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุคานคอนกรีตของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมินบุรี
บนถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยพังถล่มลงมานะฮะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บไปห้าคนนะครับมีภาพวงจรปิดนะครับในช่วงเกิดเหตุนะฮะ
นี่ฮะ จังหวะ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่พอดี พังถล่มลงมานะครับ
ตรงนี้นะฮะคลืนเลยนะ ที่เราทำลูกศรสีเขียวเอาไว้ มีคนหนึ่งนี่เขาวิ่งนะ
ผมวิ่งหนีเข้าไปเนี่ยคนอื่นก็พากันวิ่งนะครับท่านผู้ชม

จะเป็นนาทีคานคอนกรีตแล้วก็ต่อหม้อของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ
เป็นจุดบริเวณหน้าห้างแมคโครถนนแจ้งวัฒนะพังถล่มลงมาตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
คนงานกำลังก่อสร้างกำลังทำงานกันเลยครับมีรถโม้ปูนอยู่สองคัน
ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจอดอยู่แถวนั้นพอดี
คนขับรถคนงานนี่วิ่งหนีกันออกมา แบบ เสี้ยววินาที
ตำรวจสพปักเกร็ดพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าที่เกิดเหตุเป็นสถานที่กำลังก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู
สถานีศรีรัฐ บริเวณเกาะกลางถนนมีแท่งคอนกรีตขนาดใหญ่สองแท่งน้ำหนักหลายสิบตัน
พังถล่มลงมากองอยู่ตรงพื้นถนนตรงนี้นะฮะ
แล้วก็มีเหล็กนั่งร้านล้มพังกระจายเกลื่อนไปหมดนะครับ
มีคอนกรีตเหลวไหลกองเต็มพื้นไปหมด
คนเจ็บมีห้าคนนะครับจากเหตุการณ์นี้
มีนายธนพงศ์กองศรีอายุยี่สิบสี่ปีเป็นวิศวกรคุมงาน
มีคนงานชาวไทยอีกสองคนแล้วก็คนงานชาวเมียนมาอีกสองคน
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายธนพงศ์ซึ่งเป็นวิศวกรคุมงานก่อสร้าง
นำคนงานสี่คนขึ้นไปบนต่อหม้อซึ่งสูงห้าเมตร
เพื่อไปเทคอนกรีตเทคอนกรีตเชื่อมต่อประกบ
โครงสร้างแท่งคอนกรีตบริเวณหัวเสา
โดยแท่งคอนกรีตทั้งสองข้างคือซ้ายกับขวาเนี่ย
วางพาดรองรับน้ำหนักอยู่บนเหล็กค้ำยัน
แล้วก็เหล็กนั่งร้านลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ขณะกำลังเทคอนกรีตกันอยู่ครับ จู่จู่เหล็กนั่งร้านทั้งสองข้าง
ซุดตัวแล้วก็พังลงมาแท่งคอนกรีต ก็ตกลงมากระแทกกับพื้นข้างล่าง
แล้วก็มีคนงานอยู่ข้างล่างด้วยนี่นะฮะแล้วห้าคนที่อยู่ข้างบนด้วย
บนต่อหม้อเนี่ยตกร่วงตามลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บ
โชคดีมากนะฮะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
สพปากเกร็ดสันนิษฐานว่าโครงสร้างของเหล็กค้ำยันแล้วก็นั่งร้าน
คงจะรองรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับทำให้คานคอนกรีตพังถล่มลงมา
เดี๋ยวต้องไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไป
และผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
พบว่าเกิดจากสภาพดินที่ตั้งค้ำยันชั่วคราวอ่อนแล้วก็ซุดตัว
เพราะหลายวันนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง มันต้องมีจุดที่ค้ำยันอยู่ข้างล่าง
ทีนี้พอดินซุดตัวเนี่ยสิ่งที่เอาไว้ค้ำยันแล้วก็คานสำเร็จรูป
มันก็เลยซุดแล้วก็พังลงมานะครับคนเจ็บทั้งห้าคนนะครับ
มีสี่คนที่ตอนนี้อาการปลอดภัยกลับบ้านได้แล้ว
มีคนหนึ่งที่เป็นแรงงานชาวเมียนมา คนนี้ก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เนื่องจากมีการกระทบกระเทือนทางสมองด้วย
ขณะที่เมื่อช่วงเช้านะครับทางผู้รับเหมา
นำคนงานมาเก็บซากชิ้นส่วนต่างที่พังถล่มลงมาแล้ว
แล้วก็คืนพื้นผิวการจราจรได้เมื่อช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
จุดเกิดเหตุนี่ก็ต้องระงับการก่อสร้างเอาไว้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน นะคะ